เมื่อเหตุร้ายผ่านพ้นไปมีสองเรื่อง ที่จำเป็นจะต้องทำอย่างเร่งด่วน
เรื่องการเยียวยา ผู้สูญเสีย ทั้งผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
ตอนนี้หน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง กับการรับผิดชอบเงินก้อนนี้ กำลังดำเนินการกันอยู่
แต่อยากจะบอกว่าการดำเนินการเรื่องพวกนี้
อย่าไปเกาะติดยึดติดกับระเบียบราชการจนกระทั่งเชื่องช้า ไม่รู้เงินจะออกมาเมื่อไหร่
รอบคอบนั่นดีครับแต่รอบคอบมากับความรวดเร็วได้
แต่ถ้ารอบครอบตรวจสอบกันแล้วตรวจสอบกันอีกแต่ละขั้นตอนส่งหนังสือกันไปส่งหนังสือกันมา
กว่าจะได้รับไม่รู้เมื่อไหร่เงินถึงจะออกมา บ้านเราเนี่ยเป็นอย่างนี้
งบแก้ปัญหาภัยแล้ง ไปช่วยเหลือภัยแล้งไปได้เอาตอนน้ำท่วม
ไปช่วยชาวบ้านตอนน้ำท่วมไปได้เงินเอาตอนภัยแล้ง อย่างนี้ครับ
ระเบียบปฏิบัติของราชการที่ทำมาคราวนี้ต้องรื้อและทำให้เร็ว
กระทรวงยุติธรรมได้ยินว่าประกาศมาว่าหลังจากตำรวจทำเรื่องเรียบร้อย
ชันสูตรเรียบร้อยทำเรื่องเรียบร้อยรับประกันเรียบร้อยว่ามีคนตาย
ตายแน่ๆภายในเจ็ดวันเขาจะจ่ายเงินได้
มีคนบอกผมว่าทำไมไม่เอาอย่างยาแอนตาซิน แตกพัวจ่ายเงินปุ๊บเลยไม่ต้องรอมาก
แตกพัวลงมาข้างเวทีมอบเงินเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
เห็นอยู่แล้วว่าเสียชีวิต จะต้องไปรอพิสูจน์อะไร
เอาเงินไปให้เขา เขาจะได้เอาเงินไปทำศพ
จะได้เอาเงินไปทำโน่นทำนี่ สำหรับผู้ที่เดือดร้อน
ฉะนั้นเรื่องนี้ ขอย้ำว่า ช้ากับเร็วถึงเงินเท่ากัน
แต่ผลไม่เหมือนกัน คนที่นั่งทำเรื่องเนี่ย
ต้องรู้ด้วยว่าคนเขารอเงินอยู่
คุณจะอ้างระเบียบปฏิบัติเงอะเงอะงะงะงุ่มงุ่มงามงาม
ไม่มีประโยชน์ ฉะนั้นฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ไม่ว่ากองทุนยุติธรรมกองทุนอะไรเงินในหน่วยสำนักงานตรงไหนก็ตาม
แต่ความเร็วสำคัญที่สุด เรื่องที่สองที่เห็นแล้วน่าชื่นใจ
คือมาตรการทางธนาคาร ธนาคารรัฐ สองสาม แห่ง
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยประกาศมาก่อนเพื่อนเลย
ว่าจะเยียวยาเรื่องพักหนี้ลดหนี้ลดดอก
ธนาคารออมสินตามมาธนาคารกรุงไทยตามมา
ข้าราชการทหารตำรวจที่เสียชีวิต ถ้ากู้เงินกับเขา
เขายกหนี้ให้ เขายกหนี้ให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
ค้าขายไม่ได้เดือดร้อน เขาพักหนี้ให้ เขายืดหนี้ให้
เขาลดดอกให้ อันนี้ต้องชื่นชมธนาคารเขา
ที่เขารู้ทุกข์รู้สุขช่วยเหลือกัน
แต่อยากจะบอกนิดเดียวว่า เวลามีนโยบายแบบนี้
สำนักงานใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ระดับกรรมการ
ผู้จัดการแถลงไว้ดีเชียวครับ แต่พอลงไปถึง
ในระดับปฏิบัติสาขา สาขาบางทีก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่ง
ลังเล เงอะงะงุ่มง่าม ไม่ได้ดังใจ
เหมือนกับที่ต้องการจะให้เป็น ฉะนั้นไหนไหนจะช่วยกันแล้วเนี่ย
กรุณาสั่งการ ให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาและรวดเร็วด้วย
เขารออยู่จะช่วยเหลืออะไรยังไงเนี่ยเชิญเถอะครับ
แต่ขอให้เร่งมือหน่อย
อันที่สาม เรื่องเงินบริจาคจากประชาชน
ตอนนี้ก็เห็นแสดงบัญชี ผ่านธนาคารกรุงไทยเนี่ย
จังหวัดเขารับผิดชอบดูแลอยู่
เมื่อวานนี้เห็นว่าได้มาเจ็ดล้านสามแสนกว่าบาท
ตัวเลขคงจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อย

แต่ว่ามาขออย่างเดียวเท่านั้น
เวลาได้เงินมาแล้วเนี่ย จะเอาไปช่วยเหลือเยียวยา

ระเบียบปฏิบัติเนี่ยมันยุ่งยากมาก
กว่าจะเอาเงินออกมาได้
กว่าจะสำรวจว่าควรจะต้องจ่ายใครบ้าง

ช้าเสียจนคนมีความรู้สึกว่า
เงินของเขาเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงมือ

รัฐบาลก็ ก็เปิดรับบริจาค
บินบรรลือฤทธิ์ก็เปิดรับบริจาค
ทำไมคนไปบริจาคกับบินมากกว่าล่ะครับ ทั้ง
ทั้งที่บินเป็นเอกชนคนเดียว
คนบริจาคไปสี่ร้อยกว่าล้าน

เงินที่บริจาคกับบินเนี่ย
บินเอาไปช่วยคนได้เร็ว
ได้เงินปั๊บห้าพันห้าพันห้าพันเอาไปเลย
ไม่ต้องมาปลิ้นดูเอกสารกันมากมายมากเรื่อง
คอยระวังอย่างเดียวอย่ามารับซ้ำซ้อน
อย่าให้มีหน้าม้าอย่าให้มีหัวคิว

บินเป็นเอกชนแต่ของราชการ
ป่านนี้จ่ายหมดหรือยังยังไม่รู้

ฉะนั้นนี่คือจุดอ่อนของราชการต้องแก้ให้ได้ครับ
กฎระเบียบคนเป็นคนเขียน
ฉะนั้นเมื่อถึงความจำเป็นคนต้องแก้ได้

คนจะต้องกล้าเสี่ยงที่จะทำให้เกินระเบียบ
แล้วนำผลไปสู่ปฏิบัติที่ให้มันดีกว่า

คนเขา ผมถึงยกตัวอย่างว่า
ที่คนเขาไว้ใจบินบรรลือฤทธิ์เพราะคิดว่า

เพราะเขาศรัทธาและเขาเชื่อว่า
เงินที่บริจาคผ่านตูนเดี๋ยวก็ถึงมือโรงพยาบาลเร็ว
ราชการต้องแก้ตรงนี้ให้ได้
ฉะนั้นทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กับเรื่องการเยียวยา
ตั้งแต่วันนี้เร่งมือกัน
จะเป็นวันหยุดวันอะไรต่ออะไรต้องเร่งมือกันแล้วไปดูซิ
ถ้าคนเซ็นไม่อยู่ไปถามซิว่าคนเซ็นอยู่ไหน
บางทีทำเรื่องไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ขาดคนเซ็นคนเซ็นไปไหนไม่รู้
ตามตัวไม่เจอเอาไว้อาทิตย์หน้าก็แล้วกัน
คนเซ็นไม่อยู่คนเดียวคนเขาเดือดร้อน

อันนี้ฝากนายกรัฐมนตรีหรือฝากใครที่เกี่ยวข้องด้วยว่า
ช่วยทะลุเรื่องนี้ให้สำเร็จ
เพราะไอ้เรื่องจิตใจการกุศลกันเนี่ย

แต่ว่าเขากังวลเรื่องว่า
บริจาคไปแล้วเนี่ย จะถึงมือเมื่อไหร่
บริจาคไปแล้วคนที่รับบริจาคจะได้เงินเมื่อไหร่
เอาทีนี้ประเด็นเรื่องที่ไม่ควรจะมองข้าม
เมื่อกี้ตอนสายสายฟังพลเอกอภิรักษ์คมสมพงศ์
คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทุจริตเบียดบังผลประโยชน์ลูกน้อง

เรื่องจัดสรรอะไรต่ออะไรต่างเนี่ย
ตกงานอ้าวขอให้จริงเถอะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้ ฟังดูจากคุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์เนี่ย
เขาบอกว่ากรณีจ่าคลั่งยิงผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
มีกลุ่มไลน์หนึ่งมีทหารประมาณยี่สิบนายที่ต่างประสบปัญหาเช่นเดียวกับจ่าคนนี้

โดยจ่าได้พยายามเข้าไปเคลียร์ปัญหากับพันเอกอนันตโรจน์กระแส
ที่มีการทวงเงินจำนวนสี่แสนบาทถึงสองครั้ง
แสนนะไม่ใช่ห้าหมื่นนะบางฉบับบอกลงห้าหมื่น
แต่ไม่สามารถตกลงกันได้จนนำไปสู่เหตุการณ์รุนแรง
เป็นข้อมูลที่มาจากกลุ่มทหารดังกล่าวที่ต้องการให้เข้าช่วยเหลือ
และจะนำข้อมูลมอบให้ผบตรต่อไปนี่คุณอัจฉริยะว่า
แล้วก็ยังมีการหักเบี้ยเลี้ยงอะไรต่ออะไรกันอีก
ทีนี้ ประเด็นอีกคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งเรียกกันว่านางแต๋ว
นางแต๋วเนี่ยเป็นเพื่อนของนางอนง นางอนงคือคนที่จัดสรรที่ดินในค่ายทหารเนี่ย
นางแต๋วบอกว่ารู้จักกับนางอนงมานานนางอนงเป็นคนจัดสรรที่ดินในค่ายทหาร
เอามาขายให้กับคนที่สนใจจะซื้อที่ดิน นางอนงจะขายที่ราชพัสดุ
และนำไปขายให้กับทหารในราคาล้านห้า คนที่จะซื้อจะต้องนำเงินมาให้นางอนง
และนางอนงจะต้องนำเงินไปนั้นไปจ่ายให้กรมสวัสดิการ
กรมสวัสดิการจะคืนเงินส่วนต่างมาให้ สี่ห้า แสนให้คนซื้อ
เนื่องจากเป็นสวัสดิการทหารสำหรับผู้ที่ครอบครอง
เวียนหัวไหมล่ะครับ อ่าฟังต่อกรณีของจ่าจักรพันธ์ที่ไปซื้อที่ดินกับนางอนง
แต่นางอนงไม่ได้คืนส่วนต่างให้ แล้วอ้างว่าเงินส่วนนั้นอยู่กับนายหน้าซื้อขายที่
ซึ่งจ่าจักรพันธ์พยายามทวงมาตลอด ผู้บังคับบัญชาของจ่าจักรพันธ์ก็สั่งขังทำโทษ
นี่เขาไปทวงก็สั่งขังทำโทษเขาหักเบี้ยเลี้ยงเขา
ทำให้จ่าจักรพันธ์เกิดความเครียด กดดันและเก็บกฎ
ล่าสุดนางอนงนัดให้ไปเคลียร์เรื่องเงินพอไปถึงที่ก็ไม่ได้ตามที่ตกลง
จึงก่อเหตุดังกล่าวขึ้น แต่ก่อนนางอนงก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
แต่เพิ่งมามีฐานะช่วงเริ่มขายที่ดิน ตนนั้นเคยจัดสรรที่ดินกับนางอนง
แต่นางอนงไม่ได้คืนเงินในส่วนต่าง คือตอนนี้ทะเลาะกันแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
เห็นไหมครับ ท่านเห็นไหมครับว่านี่คือตัวต้นเหตุ
อันนี้ไม่ได้มาพูดเพื่อจะเห็นใจ จ่าคนนี้หรอก ไม่ได้พูดเพื่อว่าเอออภัยให้เขาเถอะ
เขาเจอปัญหายังไม่ใช่เพราะเรื่องที่เขาทำเนี่ยมันรุนแรงเกินเหตุ
ถ้าฆ่าเฉพาะ ผู้บังคับบัญชาแม่ยายผู้บังคับบัญชาแล้วมอบตัวเลย
เออ อันนั้นเนี่ยคนยังคิดว่าพอสมควร แต่นี่ตะเลิดเปิดเปิงไปถึงขนาดนี้
ทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะย้อนกลับไปดูว่าปัญหานี้จะต้องแก้ไข
ดีใจนะฮะที่ฟังผบทบบอกว่าเรื่องนี้จะเข้าไปจัดการ
เพราะยังมีอยู่หลายค่ายหลายที่หลายแห่งที่เอาเปรียบลูกน้องกันเป็นแบบนี้
นี่ไม่ต้องคิดย้อนหลังไปนะเอาเฉพาะที่เป็นอยู่นี่ก็เยอะ
ถ้าย้อนหลังไปอีก ผมรับรองได้ว่า ถ้าไปถามในค่ายทหารว่า
พลทหารคนไหนจ่าทหารคนไหน ถูกผู้บังคับบัญชาเอาเปรียบกดดันยกมือขึ้น
ยกกันพลึบ ยกกันพลึบเอาละนี่คือเรื่องสำคัญที่นำมาขีดเส้นใต้วันนี้
จะรอดู ผบทบบอกว่าเรื่องนี้จะต้องมีคนตกงานกันเป็นแถว

พบบอกผมเอาจริงผมไม่ถนอมตัวนะครับ
ผมเหลือเวลาทำงาน เจ็ดแปด เดือนผมเอาจริงจริงนะครับ
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ